ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลเตรียมหารือกับอากิรานิชิโนะในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้หลังจากที่กุนซือชาวญี่ปุ่นนั้นเสร็จสิ้นภารกิจส่วนตัวที่บ้านเกิดและจะเดินทางกลับมาในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ขณะเดียวกันครับก็จะมีการศึกษาฟอร์มการเล่นของนักเตะหน้าใหม่นะครับเพื่อดึงมาเสริมทีมชุดนี้ด้วย
เรื่องต้นครับทีมชาติไทยมีกำหนดเข้าแคมป์เก็บตัววันแรกก็คือวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติสหรัฐอารับเอมิเรตทางด้านเบิร์ดฟันบักไว้นะครับ
เพื่อให้นักเตะนั้นได้มีเวลาการปรับตัวที่ประเทศไทยและคุ้นเคยกับสภาพอากาศมากที่สุดนะครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ สาม ในกลุ่ม G นะครับ ทีมชาติไทยจะเปิดสนาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ยืนยัน confirm ว่าจะเตะที่สนามแห่งนี้นะครับ
เพื่อแก้บนหลังจากที่ลูกทีมนั้น
ในยุคของโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
ซึ่งมาดามแป้งนะครับถึงกับต้องยอมเลื่อนเที่ยวบินที่จะเดินทางไปทำภารกิจส่วนตัวที่อิตาลีในวันนี้เพื่อไปแก้บนก่อนครับ
ดามแป้งนะครับยังบอกอีกว่าเธอนั้นตัดสินใจไม่ผิดนะครับที่เลือกการท่าเรือ
แต่ลูกทีมก็ยังสู้ด้วยใจจนเข้าใกล้กับตำแหน่งแชมป์
รายการแรกนับตั้งแต่เข้ามาทำทีมเป็นเวลา ห้า ปีเต็มนะครับ
หวังว่ารอบชิงชนะเลิศในวันที่สองพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นอีกครั้งครับ
ขณะที่บุรีรำยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็แพ้ราชบุรีไป๑ประตูต่อ๒
คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรพูดกับลูกทีมในห้องแต่งตัวโดยยอมรับว่าทีมนั้นขาดแรงจูงใจแล้วก็ความกระหายในชัยชนะ
สิ่งสำคัญจากนี้คือต้องเรียกสมาธิกลับมาและทำให้ดีใน ห้า เกมที่เหลือในทุกถ้วยของปีนี้ครับ